แต่คราวนี้ค่ะเกิดเพจดังขึ้นมาเลย

เรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไงคะคุณผู้ชม
ต้องบอกเลยนะคะว่ามีเพจ
จากแดนวรเวทเอากับเขาสิ
ขณะที่ชาวเน็ตเขาทำขึ้นค่ะ
ซึ่งก็เดาได้ไม่ยากนะคะว่าไม่พ้นคุณหนุ่มแหละที่ออกอาการเสียดาย
ดาราสาวหน้าใสอย่างน้องแพตตี้อังสุมาลินนะคะ
แม้ว่าเขาก็เปิดตัวกันชัดเจนนะว่าคบกับคุณแดนมาหลายปีแล้วค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชายทั้งหลายก็ไม่ยอมแพ้นะคะ
มีการโพสต์มีการแชร์แถมมีคอมเมนต์เหน็บแนมด้วยว่า
แพตตี้ไม่ควรตกเป็นของคนคนเดียว

หายใจเข้าลึกก่อนตั้งสเตตัสไหม
แพตตี้ไม่ควรตกเป็นของคนคนเดียว

มีชาวเน็ตเข้าไปกดไลค์เพจดังกล่าวนับหมื่นคนเลยทีเดียว

มาดูตัวอย่างของอาการมโนสุดคั่วของเพจสุดฮานี้กันเลยนะฮะ
นี่ก็เป็นภาพของสาวแพตตี้นะครับ
แปลงกายเป็นองค์หญิงกำมะลอไปร่วมงานอีเวนต์ช่วงตรุษจีน
ดังกล่าวก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความว่า
องค์หญิงท่านไม่ควรตกเป็นสมบัติของใคร
โดยเฉพาะคนธรรมดาควรตั้งเอาไว้ให้เชยชม
เพราะอยู่ในฐานะฐานันดรที่เหนือกว่า
ประชาชนจะลุกฮือบ้านเมืองจะไม่สงบ
จะเกิดสงครามการเมืองอาณาจักรจะล่มสลาย

ก็ทำเอาสาวกแฟนคลับเข้าไปกดไลค์กันแบบรัวเห็นด้วยนะคะ
หรือแม้กระทั่งภาพนี้ค่ะเป็นแฟชั่นคู่
เปลี่ยนภาพมาก็ถูกนำมาโพสต์พร้อมกับข้อความ

ช่วยดูแลเจ้าหญิงในดวงใจคนนี้ให้ดี
เป็นการสื่อความในว่าแม้จะผ่านไปนานสักแค่ไหน

มีการทวงคืนดาราสาวจากแฟนเขาด้วย
แล้วก็ชื่นชมศิลปินผู้ชายดาราชาย

ทุกคนอารมณ์ดีเชื่อว่าในเพจก็คงไม่ได้อยากจะทวงคืนอะไรจริงจังนะคะ

เดี๋ยวก็ต้องมี ต้องออกมาโวยแล้วล่ะ
ว่าจะมีเพจตั้งมาใหม่หรือเปล่า

ถ้าตั้งงั้นคือดิฉันอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นไปตั้งไปตั้งอยู่ด้วย
ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมีเรื่องของน้องโฟกัสใช่ไหมที่ช้ำรักกับบอมธนิน
กลุ่มแฟนคลับหนุ่มก็มีการทวงคืนเหมือนกัน

จากแฟนฉันทวงคืนน้องโฟกัสนั่นเองค่ะ